เขาบอกมีคนใช้เฟซบุ๊กนะคะท่านหนึ่ง
เขาไปโพสต์เอาไว้เป็นภาพป้ายข้อความ

หลายคนชอบสาวเจ้าคนนี้
อยากกินขนาดต้องทำป้ายแล้วต้องโพสต์ถามเจ้าของเลยเขาบอกว่ามาหลายครั้ง
ไม่ได้กินสักทีเจ้าของเขาขายไหมอะแล้วสรุปมันสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูป้ายทีมงานเอาไปเข้าภาพป้ายเต็มๆให้ดู

อ๋อหนูโยแสดงว่าอยากกินมากอะ
ถ้าขายก็รบกวนโทรหาหนูหน่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทิ้งเบอร์ด้วย
หนูอยู่ร้านอะไรยาโลตัสลาดย่า

ถ้าดิฉันเป็นเจ้าของนะดิฉันไปตามพิกัด

ใช่แล้วคุณรู้ไหมทีมข่าวเราเลยอยากไปดูซะหน่อยเฮ้ย

แล้วมันน่ากินขนาดที่สาวเจ้าถึงขั้นลงทุนทำแบบนี้หรือเปล่า
เป็นสระบัวขนาดใหญ่ค่ะคุณ
อยู่ในเขตเทศบาลตะมนต์ลาดย่าอำเภอเมืองที่กาญจนบุรี
ทีนี้ทีมข่าวเราเจอกับเจ้าของสระบัว
โถแล้วทำไมน้องเขาถึงไม่เจอนะ
เออพี่เขาชื่อนายบอยค่ะ

เขาก็เอาป้ายข้อความมาให้ทีมข่าวเราดู
แล้วพาทีมข่าวเราไปดูเลยนี่นี่เอามาให้โชว์

เม็ดใหญ่มากอวบนะดูสิ
เนี่ยแล้วพอแงะมันจะดังป๊อกออกมานะคุณ

คือผมเชื่อว่าเด็กอยู่ในสมัยนี้จะไม่ค่อยได้กินกันหรอก
ดิฉันเชื่อคุณสองคนแล้วดูจะเชี่ยวชาญและช่ำชอง
ถึงขั้นบอกเลยว่ามันจะมีเสียงเป๊ะในการแกะ

นี่ทีมข่าวของเราก็ยืนดูแกะดูแกะดูกัน

แล้วก็อย่าได้บอกว่ามันเคี้ยวอร่อยขนาดไหน

หมดเลยแหมขวัญไม่เคยกินค่ะ
คุณอย่ามาอ้างคุณขวัญคุณต้องเคยกระโดดลงบ่อบัวไปเก็บ

กลับมาจากตลาดเอ้าเฮ้ยใครมาติดป้ายไว้อย่างเงี้ย
ถ้าเขาอยากขนาดนั้นเราก็โทรไปคุยกับเขาซะ
แล้วเขาบอกเลยเนี่ยผมยินดีเก็บให้ฟรีเลย
เพราะอะไรผมชื่นชมในความมุ่งมั่นของน้องเขา
และที่สำคัญยังมีความเกรงใจด้วยตรงนี้สำคัญ

นะคะเขาบอกว่าน้องเขามีความเกรงใจ
ไม่ถือวิสาสะเข้าไปเก็บฝักบัวเอง
จริงสระนี้มันก็ลึกมากด้วยนะ
อันตรายใครอย่าไปเก็บเองเด็ดขาด
ทีมข่าวเราก็เลยเอาฝักบัวไปให้เจ้าของป้าย

ชื่อว่านางสาวทิติมาคำศรีอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นพนักงานร้านขายยาในห้างอย่างที่เธอเขียนไว้นั่นแหละ
ฝากขอบคุณไปถึงพี่เจ้าของสระบัว
เธอแกะกินเลย
เวลาอยากกินอะไรแล้วมันได้กินเนี่ยมันแฮปปี้นะ

ผู้สื่อข่าวของเรานะที่อุตส่าห์ไปเอามาให้เขาด้วย

คุณทิติมาเธอบอกว่าพื้นเพหนูว่าพี่เป็นคนจังหวัดชายภูมิ
โดยปกติหนูชอบกินเม็ดบัวมากอยู่แล้ว
แต่เอาจริงมันไม่ได้หาซื้อง่ายนะพี่
ใช่มันหาซื้อได้ยาก

ทีนี้มีวันหนึ่งมาเจอสระบัวตรงนี้

ผ่านมาทีไรไม่เคยมีโอกาสเจอเจ้าของสระบัวสักครั้ง
เลยตัดสินใจเขียนป้ายแปะไว้เลยฟังเสียงเธอเองค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับพี่เจ้าของสวน
ก่อนหน้าที่พี่เขาจะส่งบัวมาให้นะคะก็คือว่า
พี่เขาก็โทรมาบอกค่ะว่าให้เราเข้าไปเก็บได้เลยเมื่อเช้าค่ะ
แต่หนูก็ไม่กล้าเข้าไปเก็บอยู่แล้ว
เพราะว่าหนึ่งแหละค่ะไม่มีคนอยู่ที่สวน

สรุปคำตอบที่ถามว่าแล้วการเขียนป้ายของเธอได้กินไหม

สมัยเด็กถ้าเกิดไปเห็นมันอยู่แบบชอบอยู่ในบ่อน้ำเนอะ
เราก็จะลงไปเก็บแล้วมานั่งกินกับเพื่อน

มันอร่อยจริงแล้วสมัยนี้มันหากินยาก ไม่ค่อยเจอ

คุณผู้ชมชอบไม่ชอบหาซื้อที่ไหนกันบ้างตอนนี้โดยเฉพาะในกรุงเทพ